มาดูเรื่องนี้ค่ะที่บุรีรำเหตุการณ์ที่ลูกเลี้ยง
เอาปืนไปจ่อเหมือนกับไปขู่สามีใหม่ของแม่

ปืนลั่นใส่ตัวลูกเลี้ยงตาย
แต่สิ่งที่จะตามให้ต่อก็คือคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า
แม่ และญาติบอกว่าไม่เสียใจเลยที่คนคนนี้ตาย

จริงพี่อุ๋ยเขาพูดถึงขั้นที่ว่า
จะพูดคำว่าดีใจที่ตายไปได้สักก็ดีอะไรอย่างนี้

ว่าไม่เสียใจที่คนคนนี้ตายไปไม่เสียใจเลย
เพราะว่าพฤติกรรมของผู้ตายก็คือทั้งเสพทั้งขาย
ทั้งเสพทั้งขายยาเสพติด
ทุกคนเอือมระอามีพฤติกรรมรุนแรงตลอดเลยค่ะ

คือเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวาน
ตำรวจสพสตึกที่บุรีรำค่ะ
ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงตาย
ที่บ้านไร่โนนเจริญหมู่เก้าตำบลสนามชัย
พอไปถึงพบว่านายลิขิตธรรมนิยมหรือในหนุ่มอายุ
ถูกปืนลั่นใส่หน้าอกด้านซ้าย
กู้ชีพก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสตึกแต่สุดท้ายคือเสียชีวิต
คู่กรณีคือในพรมภารพลอายุ

ก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะคะ
แล้วก็ให้การกับตำรวจด้วย
คือเขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวภรรยาของเขาก็คือนางตื้น
ศรีตะวันอายุหกสิบสี่ซึ่งเป็นแม่ของในหนุ่มนี่แหละ
สังหรณ์ใจว่าในหนุ่มลูกชายจะมาขอเงินไปซื้อยาเสพติดเสพ
เหมือนกับทุกวันก็ไม่อยากให้เกิดปัญหา
เอาเงินใส่ถุงพลาสติกขุดดินฝังเอาไว้ข้างบ้าน
จุดที่ฝังเงินเอาไว้ตรงนี้เลยค่ะครับแล้วยังไงต่อมันเป็นไปตามคาดอะ
หนุ่มมาขอเงินแม่จริงแต่พอแม่บอกไม่มีเงิน
ทำร้ายแม่ทำร้ายร่างกายแม่ในพรมก็เลยไปห้าม
หนุ่มไม่พอใจค่ะหันมาหยิบค้อนตอกตะปู
ทุบหลังในพรม จากนั้นในหนุ่มไปเอาปืนที่พกมา
จ่อไปที่ในพรมในพรมก็เลยแย่งปืน
มันมีจังหวะยื้อแย่งกันอะ สุดท้ายเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด
ตัวลูกเลี้ยงของเขาก็คือในหนุ่มหงายหลังล้มไป
กระสุนปืนมันเข้าหน้าอกด้านซ้ายทะลุหลังในหนุ่มไปเลยนะคะ
เขาก็รีบแจ้งผู้ใหญ่บ้านให้มาตรวจสอบเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
ตื้นแม่ของในหนุ่มก็บอกว่า ลูกชายเป็นแบบนี้แหละ คือติดยาเสพติด
คือในหนุ่มกลับมาบ้านทีไรเดือดร้อนทุกคนเลยค่ะ
มาขอเงินคือใช้คำว่าขอก็คงไม่ถูกต้องนัก
มาขอกึ่งบังคับภาพซ้ายมือคือภาพในหนุ่มนะคะ
ผู้ก่อเหตุแล้วก็เป็นผู้ตายนะคะ
แม่บอกว่ามาขอเงินแม่คือไม่ใช่ขอมาบังคับอะบังคับบังคับเอาเงินอะ
จะเอาเงินไปซื้อยามาเสพค่ะ
แม่ก็ต้องเอาเงินที่ได้มาแล้วได้มาจากความยากลำบากอะ
แม่ไปตัดอ้อยเป็นค่าจ้างตัดอ้อย
แล้วก็เบี้ยคนชราแม่ต้องเอาไปซ่อน
แล้วสุดท้ายมันยังไงเนี่ยมันมาเกิดเหตุแบบนี้
คือแม่บอกว่าแม่ถูกลูกชายเอาไม้ตี
ลูกชายบีบคอเหมือนกับจะฆ่าแม่เลยนะ
สามีใหม่ของแม่มาเห็นก็เลยมาช่วย
จนเนี่ยปืนลั่นใส่ลูกชายแม่แล้วลูกชายแม่ก็ตายไป
เนี่ยค่ะแล้วแม่พูดว่ายังไงรู้ไหมคะ
แม่ไม่ได้รู้สึกเสียใจกับการตายของลูกชายคนนี้เลยค่ะ ยายก็บ่เสียใจดอกมัน
มันบ่เป็นสีก็ยายก็สิตายนะบอกง่ายๆยายกับตานี่ตายแท้ๆมือนี่ยายก็บ่เสียใจดอกค่ะ
มันมันบ่เป็นยายก็ต้องตาย
ญาติของผู้ตายโดยเฉพาะป้าของผู้ตายนะคะ
นางบุญทันอายุห้าสิบสาม
ป้าก็บอกว่าพูดตรงเลยนะพูดกันตรงเลยนะ
จากไปของหลานชายคนนี้ไม่ได้ทำให้ใครเสียใจเลยอะ
จะบอกว่าดีใจก็แหม พูดได้ไม่เต็มปากไม่อยากจะพูดคำคำนี้ครับ
จะบอกว่าดีใจก็ไม่อยากจะพูดอะแต่ก็ก็ดีใจนั่นแหละ
คือก่อนหน้าที่หลานชายคนนี้จะตายเนี่ยนะคะ
ญาติญาติชาวบ้านเดือดร้อนกันทุกคน
เพราะหลานชายคนนี้ไม่ใช่แค่เสพยาแล้วมีพฤติกรรมไม่ดี
ขายยาบ้า ให้กับเด็กให้กับเยาวชนในพื้นที่ด้วย
แล้วหนักสุดคือทำร้ายแม่ทำร้ายพ่อเลี้ยงเป็นประจำ
ภรรยากับลูกทนไม่ไหวก็เลยแยกทางกันไป
แต่ในหนุ่มยังตามไปรังความเขาถึงบ้านสามีใหม่คิดดูแล้วกัน ตีพ่อตีแม่ตีตลอดตีหอดแม่จนว่าแม่ไปเอาผัวใหม่ บัดนี้ก็น้ำลำข้วนเขาขาหอดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าตายได้ก็ดีมูหนูบ่เสียดายย่านแต่ยายกับตาตายจะตูนเราบ่เสียดายมันดอก
ด้านผู้ใหญ่บ้านค่ะผู้ใหญ่ดาวเรืองอายุห้าสิบ
ก็บอกว่าที่ผ่านมาในหนุ่มเคยต้องโทษคดีคมขืนค่ะ
หนุ่มผู้ตายคนนี้เคยโดนคดีข่มขืน
เสร็จแล้วยังไงตั้งตัวเป็นพ่อค้ายาเสพติด

เหตุการณ์นี้มันก็เป็นเวรกรรมละมั้งผู้ใหญ่บ้านบอกเลยนะ
มันเวรกรรมละมั้งที่ตายไปเนี่ย
ชาวบ้านจะได้อยู่กันอย่างมีความสุขสักที
ส่วนพ่อเลี้ยงนะคะตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำ
แจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
แต่ก็ให้ประกันตัวออกมานะคะคุณผู้ชม
เขาก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีอะไร
รอผลชนสูตรจากโรงพยาบาลบุรีรำค่ะ
เพื่อดูวิถีกระสุนว่าตรงกับคำให้การของทางพ่อเลี้ยงหรือเปล่า
ก็จะนำมาประกอบสำนวนคดี
ยังไงก็มันเป็นขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
ก็ต้องดำเนินคดีแต่ก็จะเป็นประมาทเป็นอะไร

คือฟังจากชาวบ้านแล้วเนี่ย ผมก็อดคิดอยู่ในใจไม่ได้เหมือนกันนะ
เอาละไอ้คดีกงคดีเก่าก็ว่ากันไปแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย
ทั้งเสพทั้งขายเป็นพ่อค้าขายยาบ้าให้กับกลุ่มวัยรุ่นลูกหลานในหมู่บ้านเนี่ย
เออทำไมชาวบ้านเขารู้กันหมดนะ
เขารู้แต่อาจจะมันไม่ได้มีหลักฐานคาหนังคาเขาคาตาเห็นตอนเขาขายอะไรอย่างเงี้ยพี่อุ๋ย

เออมันก็เลยไม่รู้จะจะยังไงจะจับตอนไหนยังไงอะ
แม่แล้วเราต้องต้องรอให้พวกนักค้ายาเสพติดพวกค้ายาเสพติดมันถูกเวรกรรมอย่างนี้เหรอ
แล้วถึงจะจัดการกับมันได้
คุณผู้ชมบ่นกันใหญ่เลยอะตั้งแต่ฟังข่าวมาเมาล้วนเลยเมาเหล่าเมายาค่ะพ่อค่ะแม่
มันเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนะ